สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนได้เดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่าง
ทั่วประเทศไทยนะครับภาพรวมฝนตกค่อนข้างน้อย
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปครับ
คาดการณ์ว่าฝนในหลายจุดจะเพิ่มขึ้นนะครับ
แน่นอนสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือก็คือสถานการณ์น้ำที่จะเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่
ล่าสุดตอนนี้ภาพรวมสถานการณ์น้ำเป็นอย่างไร
ต้องมีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างวันนี้เราจะมาจับตากันนะครับ
ก่อนอื่นมาดูภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรากันก่อนนะครับ

สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีฝนน้อย

จากขณะนี้เองปัจจัยที่ทำให้เกิด
แถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ได้เลื่อนไปอยู่บริเวณเหนือประเทศไทยของเรานะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ร่องดังกล่าวจะค่อยเลื่อนลงมาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
นั่นก็หมายความว่าเมื่อร่องดังกล่าวเลื่อนมาแบบนี้เอง
ก็จะทำให้ในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
ฝนเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็สามารถที่จะเหนียวนำ
ทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้นะครับ
นอกจากนี้เองก็จะพบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย

จากบริเวณทางตอนบนฝนเพิ่มขึ้นแล้ว

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามาจนถึงขณะนี้
ฝนที่ตกลงมานั้นสามารถที่จะเติมเต็มแหล่งน้ำต่างได้มากน้อยแค่ไหน
วันนี้มีข้อมูลมาให้ทุกท่านเพื่อประกอบการบริหารจัดการน้ำนะครับ
จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะครับพบว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามาจนถึงขณะนี้
ปริมาณน้ำใช้การได้ภาพรวมทั่วทุกภาคของประเทศไทยมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ
โดยขณะนี้มีปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนขนาดใหญ่ทั่วประเทศ
รวมอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อนนะครับ
ซึ่งมากกว่าช่วงเรียกเวลาเดียวกันของปีที่แล้วอยู่ สาม
ในขณะที่เขื่อนขนาดกลางมีปริมาณน้ำกักเก็บรวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าปีที่แล้ว สี่เปอร์เซ็นต์
ส่วนภาพรวมสถานการณ์ฝนที่เทลงมาสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน
อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด มิลลิเมตร
ซึ่งใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับน้อยอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น
ซึ่งการบริหารจัดการน้ำหลังจากนี้เป็นต้นไปถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ยังคงมีโอกาสต้องเจอกับเหตุการณ์น้ำท่วมตลอดฤดูฝนนี้
รวมไปถึงการกักเก็บน้ำการบริหารจัดการน้ำ
เพื่อที่จะนำน้ำเหล่านี้ไปใช้ในช่วงฤดูแรงในช่วงปลายปีนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงกลางปีหน้านะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์น้ำในเมืองไทยที่ยังคงต้องจับตากันต่อไป
ในขณะที่ตอนนี้ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับเริ่มได้รับอิทธิพลจากพายุที่มีชื่อว่าน้ำเทินกันแล้วนะครับ
ตอนนี้หางของพายุนั้นได้ทำให้หลายจุดหลายพื้นที่เริ่มมีฝนตก
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น
รวมถึงในบริเวณทางตอนล่างของประเทศเกาหลี
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้ก็จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
ต่อสถานการณ์ฝนในประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะในบริเวณฝั่งตะวันตก
ถ้าหากดูจากกราฟิกนี้พื้นที่สีแดงคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้นะครับ
สังเกตว่าปกคลุมทั้งพื้นที่เกาหลีตอนล่างญี่ปุ่น
ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์

ต้องตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ

รวมไปถึงลมกระโชคแรงแล้วก็คลื่นสูงเกิดขึ้นได้
แน่นอนส่งผลต่อการใช้ชีวิตการท่องเที่ยว
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ